ล้อหลุดเกิดไฟลุกไหม้วอดทั้งคันเลยคุณ
และสีมันเป็นแบบวัสดุติดไฟนะฮะไวไฟเนี่ยนะฮะ

เพราะดีคนขับและก็เด็กรถหนีออกมาได้นะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะมันเป็นกระบะตู้ทึบใช่ไหม
เออเนี่ยฮะบรรทุกสีแบบนี้นะครับ

ทางด้านของร้อยตำรวจเอกสรวิทย์คำเปล่ง
รองสาวจราจรสถานีตำรวจทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
รับแจ้งว่ามีรถกระบะคอกแบบนี้

บรรทุกสีมาแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
บนทางด่วนกาญจนาทิศทางพระรามสอง
มุ่งหน้าช้างสามเสียนไฟลุกพลึบเลย

แล้วคุณดูสิที่ข้างรถคือด้วยความที่รถเป็นสีขาวไง

ไหลเยิ้มลงมาตรงถนนด้วยนะคุณนะ ค่ะ

จุดเกิดเหตุเนี่ยกระบะคันนี้คือ
โตโยต้าสีขาวทะเบียน สาม ทพชชิง หกเก้าหกสี่ กรุงเทพ
ก็จอดขวางอยู่ช่องซ้ายเนี่ยนะครับ
มีเสียงแตรจากรถคันไหนมันดังสนั่นเลยเหมือนกัน
แล้วก็ตรงพื้นถนนก็มีร่องรอยสี
ไหลเยิ้มไปหมดเลยนะครับหกเป็นทางยาวเลยนะฮะ
แล้วก็พบว่ารถคันนี้นอกจากไฟไหม้แล้ว

ในจุดเกิดเหตุนะครับพบคนขับรถนะครับ
พร้อมกับเด็กรถซึ่งเป็นชาวเมียนมายืนอยู่ข้างรถ
ห่างจากจุดเกิดไม่ใช่ข้างรถสิ
ข้างทางตรงนี้เพราะว่าข้างรถยืนไม่ได้แล้วนะ
ไฟมันลุกโหมแบบเมื่อกี้นะครับ
กู้ภัยทางด่วนพร้อมด้วยรถน้ำของเทศบาลเมืองลัดหลวง
ของสมุทรปราการได้ระดมฉีดน้ำ
เพื่อสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง
ใช้เวลาในการฉีดน้ำคุณ สี่สิบห้า นาที
ปิดทางตรงนี้ไว้หมดเลยนะครับ
คนขับรถเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าขับรถบรรทุกสีเนี่ย
มาจากบริษัทแถวศาลายาจังหวัดนครปฐม
่งหน้าจะมาส่งสินค้าหรือว่าไอ้ถังสีตรงนี้

ขับรถมาตามปกติขึ้นทางด่วนกาญจนาพิเศษ
จากพระรามสองมุ่งหน้าไปสมุทรปราการ

ล้อหลังด้านขวาหลุดคุณ
หลุดเฉยเลยทำให้รถเสียหลักฮะ
แล้วก็สีที่บรรทุกมาเนี่ยโอ้โหมันคว่ำไปหมดเลยนะครับ
จากนั้นไม่ทันไรเกิดประกายไฟ
ไฟไหม้จนไฟลุกท่วมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ตัวเขาเองนะพยายามจะหาน้ำมาดับ

เออเอามีแต่น้ำขวดเนี่ยโอ้โหเอาดับมันไม่ได้แล้วนะฮะ
มันลุกลามจนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับ
จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงก็มา
นี่คุณดูสิไอ้เมื่อกี้คือล้อใช่ไหม
แกนล้อมันหลุดออกมาหมดเลยนะครับ
ทีนี้รถที่ บรรทุกสีเนี่ยคุณ
เชื่อไหมว่าบรรทุกสีที่ใส่พลาสติกเนี่ย
จำนวนถึง หนึ่งร้อยห้า ถังคุณ
โอ้โห ค่ะถังสีอะเนาะ เออนะฮะ